คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
เป็นรถทัวร์ค่ะรถทัวร์สองชั้นเกิดอุบัติเหตุไฟลุกไหม้พลึบทั้งคันเลย
กว่าจะดับไฟได้เนี่ยใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมง
เรามีภาพนี้นะคะเป็นภาพที่กู้ภัยที่เขากำลังเข้าไปช่วยอะค่ะ
เขาได้มีการสดผ่านทางเพจของเขาช่วยเหลือคนเจ็บที่ติดอยู่ในรถทัวร์ให้ออกมาจากรถ
แล้วสภาพที่ช่วยออกมาแต่ละคนเนี่ยนะตามตัวเนี่ยมีรอยไหม้เต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วก็ทุลักทุเลมากที่บอกว่าสลดใจมากก็คือเสียชีวิตห้าศพ
เหตุการณ์นี้ห้าศพเป็นผู้ใหญ่และมีเด็กด้วยเด็กกับสองนะคะ
แล้วผู้ที่เสียชีวิตอยู่บนชั้นสองของรถทัวร์ไปดูภาพจังหวะที่กู้ภัยพยายามจะช่วยเหลือค่ะ

มีคนเจ็บอีกไหมครับข้างหลังครับ พี่ครับพี่ ข้างหลังมีคนเจ็บอีกไหม มีคนเจ็บอีกไหม ไม่มีเนาะ โอเคเหลืออีกคนนึง อ๋อโอเคเดี๋ยวคุณพ่อมานั่งกับน้องก่อน ไม่มีจ้ะ ไม่เยอะไม่หูไม่แสบมาเลย
เดี๋ยวรถโรงพยาบาลกำลังมาครับ เป็นภาพที่ชุลมุนวุ่นวายพอสมควรนะคะ
เป็นการสดผ่านทางเพจเฟซบุ๊คของหน่วยกู้ภัยพุทธยานสมาคมที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ในคลิปจะเห็นนะคะว่าคนเจ็บมานั่งที่ฝั่งถนนฝั่งตรงกันข้าม
แล้วแต่ละคนเนี่ยนะคะตามตัวเนี่ยมีรอยไฟไหม้

คือรถทัวร์เนี่ยค่ะไฟลุกไหม้แบบโอ้โห

ต้องรีบนำคนที่อยู่ในรถออกมาให้เร็วที่สุด
แล้วก็รีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลสิรินทรและโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ
คุณผู้ชมรถทัวร์คันนี้ค่ะเป็นรถทัวร์สองชั้น
ไฟมันไหม้แบบดูภาพแล้วน่ากลัวมาก
คือไหม้ทั้งคันเลยนะคะทั้งคัน
กว่าจะดับไฟได้เนี่ยค่ะครึ่งชั่วโมง
นี่ค่ะรถทัวร์สองชั้นทะเบียน
ทะเบียนอุดรธานีนะคะคือไฟเนี่ยไหม้ที่เครื่องยนต์ด้านหลัง
แล้วมันก็ไหม้ลามไปทั้งคันเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนประมาณเที่ยงคืนกว่า
ถนนมิตรภาพบ้านหนองขามตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะคะ
พอเพลิงสงบ กู้ภัยไปดูที่ซากรถโอ้โห น่าเศร้ามาก
เสียชีวิตห้ารายอยู่ในรถค่ะ เป็นผู้ใหญ่สาม เป็นเด็กสอง
และทั้งหมดที่เสียชีวิตอยู่บนชั้นสองของรถทัวร์
นี่คือสภาพหลังจากดับไฟได้สภาพรถเป็นแบบนี้นะคะ
ผู้ที่เสียชีวิตทั้งห้ารายเนี่ยค่ะคืออยู่บนชั้นสองของรถนะคะ
รายที่เสียชีวิตอยู่ช่วงด้านหลังด้านหลังฝั่งขวา
เป็นเด็กสองรายแล้วก็จะมีผู้เสียชีวิตอยู่ช่วงด้านหน้าของรถด้วยนะคะ
นี่คือผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะคะ นางสาวสุกัญญาเกรดหอมอายุ
ส่วนรายที่สองเรายังไม่ทราบชื่อนะคะเป็นผู้ชายอายุ
รายที่๓ยังไม่ทราบชื่อเหมือนกันเป็นผู้ชายอายุ๓๙
รายที่สี่เป็นเด็กค่ะเด็กผู้ชายอายุแค่สิบสี่ยังไม่รู้ชื่อนะคะ
รายที่ห้าเป็นเด็กเหมือนกันเด็กผู้หญิงแล้วคุณผู้ชม อายุเพิ่งห้าขวบ

เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่สามารถระบุตัวตนได้
คือด้วยความที่สภาพศพถูกไฟไหม้อะค่ะต้องส่งไปพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
โอ้โหนี่ค่ะ ต้องขอแสงความเสียใจกับผู้เสียชีวิต
แต่คุณผู้ชมดูสภาพรถ รถคันนี้นะคะ
เป็นรถทัวร์สองชั้น ของบริษัท สี่ศูนย์เจ็ด พัฒนาจำกัด
ทะเบียน หนึ่งศูนย์ เจ็ดสามแปดเจ็ด อุดรออกเดินทางจากอำเภอบุงคล้าบึงกาฬ
ตอนประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ
รถคันนี้วิ่งผ่านเส้นทางอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร
ช่วงเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาที
และเข้าเขตอำเภอเมืองอุดรธานีเวลาสองทุ่มนะคะ

จุดหมายปลายทางคือสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดกรุงเทพค่ะ
นี่ค่ะเส้นทางของรถทัวร์คันนี้
รถทัวร์คันนี้มีผู้โดยสารรวมพนักงานสามสิบสามคนค่ะ
ในจำนวนนี้นะคะรอดแบบหวุดหวิดเลยสิบหกคนนะคะ
บาดเจ็บสิบสองคนและเสียชีวิตห้ารายอย่างที่ได้บอกไปนะคะ
ทีนี้ค่ะคนขับคนขับรถคันนี้รอดค่ะ
คนขับรอดค่ะนายพัศดีดำคอนอายุ

แต่เขาเจ็บนะคะคือบาดเจ็บถูกไฟลวกถูกไฟไหม้อะค่ะ
แต่เขาก็ให้ข้อมูลได้เขาเล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าเขาขับรถมุ่งหน้ามาตามทางปกติ
พอมาถึงช่วงก่อนเข้าเขตอำเภอบ้านแฮดแค่สองร้อยเมตร
ยางรถด้านหลังฝั่งขวามันระเบิดค่ะ
ระเบิดเสียงดังมากแล้วประกายไฟมันกระเด็นขึ้นมาโดนห้องเครื่องด้านหลัง

พอประกายไฟมันกระเด็นเข้ามาโอ้โหเท่านั้นแหละ

แล้วมันลามเร็วมาก
คนขับบอกว่าพยายามจะประคับประคองรถเอาไว้

คนขับบอกว่าจอดรถได้เปิดประตูรถตะโกนบอกให้ผู้โดยสารลงจากรถ
แล้วก็พยายามจะช่วยดับไฟแต่คนขับรถบอกว่าไฟมันไหม้เร็วมาก
มันลามเร็วมากคือผู้โดยสารบางส่วนลงจากรถไม่ทัน
จนมีผู้เสียชีวิตห้ารายอยู่บนชั้นสองของรถทัวร์คันนี้
แล้วเป็นเด็กก็สองคนนะคะผู้ใหญ่สาม
มีผู้รอดชีวิตเขาเล่าวินาทีแบบโอ้โห เฉียด เป็นเฉียด ตายอะค่ะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ ตอนตอน เกิด เหตุ ก็หลับนะคะ มาสะดุ้งตื่นตอนที่เสียง ตุ้ม เป็นเป็นเสียงอะไรครับตอนที่ได้ เป็น แล้วก็รถสายค่ะรู้
ได้ว่ามีเสียงตุ้มแล้วก็ไม่รู้ว่ามาจากทิศทางไหนเพราะว่า นั่งอยู่เบาะ
วี ไอ พี ชั้นล่าง พอมันเสียงตุ้มแล้วก็เริ่มเห็นประกายไฟนะคะ หวังจะออกทางปกติก็คือเรานั่งอยู่ชั้นล่าง
รถทัวร์สองชั้นก็ไปเปิดประตู
รถ น้ำมันบวกแก๊สประกายแก๊สมันแลบเข้ามาในห้องที่
เรานั่งกับน้องผู้ชายที่มาจากอำเภอเดียวกัน

นาทีนั้นคือว่าเราตายแน่แล้วเราตายเราไม่เหลืออะไรแล้ว
อย่างนี้เราเราไม่เหลือแล้วค่ะ
แต่ก็ดีที่ว่าน้องเขามีสติ
มองไปมันเป็นห้องฉุกเฉินที่ว่าออกทางประตูคนขับนะคะ
นี่นะคะนางมัชิมาผู้รอดชีวิตเธอก็บอกว่า
คือเธอขึ้นมาจากอุดรธานี
นั่งด้านล่างอยู่ที่เบาะด้านหลังคนขับเลย
ส่วนอีกสองคนที่รอดก็บอกตรงกันว่าเสียงระเบิดมาจากด้านหลังรถ
และรถเพิ่งแวะพักก่อนที่จะเกิดเหตุค่ะ
ไป อืมตอนนั้นเราเห็นประกายไฟแล้วเห็นอะไร เห็นแล้วครับหางตาเห็นว่าไฟลุกข้างหลังแล้วมารู้มารู้ตอนพาพากันผลักลงมาข้างล่างแล้วล้มกันมาหมดแล้วก็ แก๊สอะไรเข้าไปพูดไม่ออกครับตอนนั้นจะสลบประตูฉุกเฉินอยู่ข้างหลังครับไม่ได้สนใจก็คือวิ่งปุ๊บแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าทีอย่างเดียวลงบันได ครับผม เพราะข้างหลังไฟมัน คือมาทางที่เราขึ้นอย่างเดียวเลย
ลุกแล้วไม่กล้าหันไป เราเห็นคนที่อยู่ข้างหลังเรามีไหมถ้ามองกลับไป ผมหันแค่ดูหางตาเห็นแต่เขาผลักมาก็คือหลุดกันไปหมดเลย

วันนี้พลตำรวจตรีพุทธิพงศ์มุสิกูล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
พร้อมด้วยผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ลงพื้นที่ตรวจสอบร่วมกับวิศวกรขนส่งและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานภาคสี่นะคะ
พลตำรวจตรีพุทธิพงศ์เปิดเผยหลังสอบปากคำคนขับรถว่า
รถคันนี้เนี่ยเพิ่งจะมีการตรวจสอบสภาพไปเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็เพิ่งจะเปลี่ยนยางช่วงก่อนเทศกาลสงกรานนี้เองค่ะ
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกถนอมศักดิ์โสภาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านแฮดบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุแวะเติมที่ตำบลสำรานอำเภอเมืองขอนแก่น
ขับมาประมาณสามสิบกิโลเมตรก็เลยเกิดเหตุสลดขึ้น
เดี๋ยวจะต้องให้ขนส่งจังหวัดตรวจสอบดูนะคะว่ารถทัวร์คันนี้
เบื้องต้นยังไงคนขับรถก็ต้องโดนแจ้งข้อหาไว้ก่อนนะคะ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลและสารเสพติดแล้วนะคะแต่ไม่พบค่ะ
ส่วนซากรถทัวร์ตอนนี้ก็ถูกมาเก็บไว้ที่สพบ้านแฮด
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ขนส่งตรวจสอบแล้วเนี่ย
พอเกิดความร้อนก๊าซเนี่ยโดยธรรมชาติของก๊าซมันจะหาทางออกโดยอัตโนมัติ
มันก็เลยทำให้ก๊าซฟุ้งกระจายในรถ
นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมไฟถึงได้ลามไปเร็วขนาดนั้น
ทีนี้รถทัวร์คันนี้ค่ะพบว่ามีรถจักรยานยนต์อยู่ที่ด้านหลังด้วย
ทำให้น้ำมันเบนซินที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเกิดระเบิดขึ้น
แล้วมันก็เกิดไฟไหม้รุนแรงเพราะว่าก๊าซเนี่ยมันลอยเข้าไปทั่วรถภายข้างในภายในรถแล้ว
แต่เบื้องต้นก็คือบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นนะคะ
จะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วย
ทีนี้ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ก็ได้นำกระเช้าจากพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเข้าเยี่ยม
แล้วก็มอบให้กับผู้บาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิรินทรนะคะ
มีสามรายถูกไฟไหม้ที่แขนใบหน้าแล้วก็ใบหู
แต่อาการโดยรวมถือว่าอยู่ในขั้นปลอดภัยตอนนี้ก็คือต้องเฝ้าระวังเรื่องของแผลติดเชื้อค่ะ
นายรัฐมนตรีบอกว่ากำชับให้ตรวจสอบและช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียชีวิต
รวมถึงครอบครัวแล้วก็ผู้บาดเจ็บทุกรายด้วย
ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยและบริษัทประกันภัย
รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการประชุมร่วมกันแล้ว
สรุปค่าเยียวยาให้กับผู้บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตเนี่ย
รายละหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทตามสิทธิ์ที่จะได้รับจากประกันภัยและพรบรถนะคะ
จากข้อมูลก็รู้มาว่ารถทัวร์คันนี้ทำประกันภัยกับบริษัทวิริยะประกันภัย

พรบรถยนต์ห้าแสนบาทประกันภัยชั้นหนึ่งห้าแสนบาท
แล้วก็ประกันภัยผู้โดยสารที่นั่งละ หนึ่งแสน บาทค่ะ
คุณผู้ชมคะบรรยากาศที่ห้องเก็บศพค่ะ

ยังไม่มีญาติของผู้เสียชีวิต
มาติดต่อรับศพหรือว่ามาแสดงตัวเลยนะคะ

และผู้เสียชีวิตว่าตรงกันหรือไม่นะคะ

เพื่อกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีญาติติดต่อมานะคะ